ที่จังหวัดอุดรธานีกันบ้างตอนนี้ชาวบ้านเขาภาวะ
เพราะอะไรเพราะอยู่ก็มีคนตายเจ็ดคนโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ
แล้วก็ไก่ทั้งเล้าก็ตายหมดทั้งเล้าเลย
เครื่องในตับไตไส้พุงบอกหายไปหมด
ชาวบ้านต้องลงขันนิมนต์พระเกจิอาจารย์เนี่ย
เพื่อไปปราบตามความเชื่อปราบอะไร

ตามความเชื่อของคนอีสานนะครับ
แล้วบอกว่าผลคือจับปอบได้ถึงสิบเจ็ดตัว
เป็นพิธีสวดคาถาเบิกบ้านนะครับ
แล้วก็สวดคาถาอาคมฟ้าสมงกินผี

ทำขึ้นภายในสารากลางหมู่บ้านโคกพัฒนาหมู่๑๑
ตำบลโพลงามอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
หลังจากชาวบ้านนั้นบอกว่าไม่ไหวแล้ว

มีมติร่วมกันในการลงขันคนละ๑๐๐บาทนะ
นิมนต์หลวงพ่อเจริญธานยุตโต
เจ้าอาวาสวัดโนนสว่างอำเภอหนองวัวซอ
ซึ่งท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังในเรื่องของการปราบปอบนะครับ
ใครในภาคอีสานจะรู้จักท่านดี
ก็ได้เดินทางมาทำพิธีพร้อมพระลูกวัดหนึ่งรูป

พระลูกศิษย์สวดคาถาอาคมได้ไม่นาน
ก็สามารถจับปอบได้ถึงสิบเจ็ดตัวยัดใส่กระบอกไม้ไผ่
เขาใช้ผ้าขาวปิดแล้วก็นำสายสินผูกมัดไว้
ก่อนจะนำไปเผาทำลายที่หลังเมนวัดภายในหมู่บ้านนะครับ
นี่ฮะนี่ที่จับได้กันนะครับ
โดยนางสิริวัลเทพวงศ์อายุ ห้าสิบสี่ ปีชาวบ้านโคกพัฒนาบอกว่า
มาร่วมพิธีจับผีปอบเป็นครั้งที่สอง

ในหมู่บ้านตายติดกันถึงหกคน
หลังทำพิธีจับปอบแล้วก็ไม่มีใครตายอีกเลย

คนในหมู่บ้านอยู่ก็ตายติดต่อกันถึงเจ็ดคน
ไก่ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้เกือบสามสิบตัวนะคุณ

เครื่องในไก่ตับไตไส้พุงในตัวของไก่เนี่ย

จึงมีมตินะครับให้ทำพิธีจับปอบซะเลย
ซึ่งหลังเสร็จพิธีก็จะนำย่าคาที่ถักเป็นเส้นเนี่ย

นำก้อนหินเสกไปโรยบริเวณหน้าบ้านและก็หลังคาบ้าน
ป้องกันไม่ให้ปอบหรือสิ่งไม่ดีเข้ามาในบ้านครับ
เป็นความเชื่อของชาวบ้านล่ะค่ะ

เป็นยาฆ่านี่แหละค่ะเพิ่นให้ถักเปียเป็นยาฆ่า

ป้องกันนี่แหละค่ะซึ่งที่บ่ดีนั่นแหละจ้ะ
ก็ถือว่าเป็นความเชื่อที่อยู่คู่กับชาวอีสานมานาน

แล้วก็เมื่อเสร็จสิ้นทุกอย่างชาวบ้านได้นำเสาหลักบ้านอันใหม่
ไปตั้งไว้ท้ายหมู่บ้านทั้งสี่ทิศแบบนี้.
เพื่อเป็นการปกป้องให้คนในหมู่บ้านอยู่เย็นและก็มีความสุข

ในการที่จะทำให้ชาวบ้านได้อยู่อย่างการดูแลสุขภาพด้วย
แล้วก็เรื่องของปอบก็เป็นเรื่องที่คู่กับชาวอีสานมานานแสนนาน
เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ